วิ่งกันหน่อยค่ะเก้าคนละเก้าตอนนี้วันที่เจ็ดแล้ว
รวดเร็วมากค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ทะลุสี่สิบล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

หลายคนได้เห็นภาพแล้วก็เห็นโมเมนต์
พี่ตูนพี่ตูนโกนหนวดหน้าใสไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

คิดว่าจะมีแต่เรื่องราวที่ชื่นชม

มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องน่ากังวลใจคุณผู้ชม

แฟนคลับคนนึงค่ะวิ่งแทรกเข้าไปเพื่อจะถ่ายรูปนะคะ

เล่าเรื่องนี้พร้อมเสียงสะอื้นด้วย

ขอเลยนะคะขอให้ประชาชนที่มาเชียร์ข้างทางเนี่ย
อย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปขอเซลฟี่เพราะบางทีวิ่งเข้าไปเนี่ยตัดเข้าไปทำให้ขบวนเนี่ยต้องหยุดทันที
เพราะว่าคนวิ่งมาเป็นขบวนเยอะ

วิ่งมาหลายกิโลเมตรคุณผู้ชม
กล้ามเนื้อเขาช็อกได้นะคะอันตรายมากจริง

เพราะว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยกับคณะที่วิ่งได้

เนาะ มีพี่น้องค่ะที่ อยากจะมาร่วมมาวิ่งถ่ายรูปกับพี่ตูนนะคะ
แล้วก็แทรกเข้ามาในขบวนของนักวิ่ง

พี่ตูนก็เลยล้มลงไปกับพื้น
ค่ะเป็นครั้งแรกค่ะที่ก้อยเห็นพี่ตูนล้มลงไปกับพื้นนะคะ

คือเราเราไม่สามารถที่จะควบคุม เอ่อ หรืออยู่หลัง
ไม่ให้คนถ่ายรูปหรือว่าเซลฟี่กับพี่ตูนได้อะค่ะ

ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มันมันไม่ควรจะเกิด

ที่มันจะต้องเกิดขึ้นกับทั้งตัวนักวิ่งเอง
หรือว่าตัวคนที่มาให้กำลังใจเองค่ะ
มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยล้วนเลยค่ะ
ที่ไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามนะคะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นกำลังใจ
แล้วก็อยากจะช่วยให้การวิ่งในครั้งนี้ค่ะ
ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจกันไว้

ช่วยคำนึงถึงความปลอดภัยทั้งตัวท่านเอง
แล้วก็ตัวนักวิ่งเองด้วยนะคะ
อืมเมื่อวานนี้ก็ลงไว้หลายเพจเลยนะคะ

บอกว่าชื่นชมเขาได้อยู่ข้างทางดีกว่า

ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าเข้าใจในความชื่นชอบ
แล้วก็มีแฟนคลับบางส่วนเกิดเป็นดราม่าเหมือนกัน
และแฟนคลับจริงบางคนเขาบอกเลยว่ารวมกลุ่มกันนะคุณ
ขับรถจากกรุงเทพเพื่อไปรอพี่ตูนไปรออยู่ข้างทาง
ไม่ได้แม้แต่ถ่ายรูปคู่ด้วยซ้ำแต่ขอแค่ดูว่าพี่ตูนมาถึงเส้นชัยในแต่ละที่เท่านั้นเอง
ช่วยกันคนละไม้คนละมือด้วยการบริจาคก็ได้นะคะ
เพราะว่าตลอดทางยังมีพี่น้องประชาชนร่วมกันบริจาคเงินเป็นจำนวนมากค่ะ
ก็เอามาคล้องคอเหมือนนักร้องเลยคุณดูนี่ไง
เหมือนพระเอกลิเกอย่างนี้ แม่ยกตามมาเต็มนะคะ
มาให้กำลังใจติดขอบเวทีแต่นี่ติดขอบถนนเลยละกัน
พร้อมกับข้อความขอบคุณน้ำจิตน้ำใจของคนไทยด้วยว่า
น้ำใจตอนนี้ท่วมที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ

แต่ว่าน้ำใจเนี่ยเชื่อว่าน้ำใจคนไทยท่วมเยอะมากกว่าอีกนะคะ
น่าชื่นชมมากเห็นคนไทยแบบนี้แล้วปลื้มใจเหมือนกันนะ
นี่ยังมีเวลานะเพราะว่าพี่ตูนบอกเอาไว้ว่าวิ่งถึงวันที่สิบ วันที่สิบ
แล้วรอดูกันนะครับคุณผู้ชมว่าวันที่สิบจะได้ยอดเงินเท่าไหร่
แต่ในส่วนยอดเงินเนี่ยก็น่าภูมิใจแล้วแต่มันที่น่าภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจยิ่งกว่าคือ
ได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่ช่วยเหลือกันแบบนี้

เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป